ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะครับเปิดเผยว่า สอง คดี สอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีคนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยวจี้ชิงเงินของรถขนเงินแซมโก้ไป
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่สองเปิดเผยความคืบหน้าของคดีที่คนร้ายบุกเดี่ยว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปลายเดือนมีนาคมนะครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
และคดีล่าสุดก็เกิดเหตุลักษณะคล้ายกันแต่สถานที่นั้นเปลี่ยนไปครับ
จี้ชิงเงินพื้นที่พัทยาใต้เมื่อประมาณสองวันก่อนคาดว่าจะมีภาพสเก็ตใบหน้าคนร้าย
และขออำนาจศาลอนุมัติออกหมายจับได้เร็วๆนี้แต่ขอเวลาให้ตำรวจทำงานอีกสักพักครับ
เพื่อรวบรวมหลักฐานและพยานหลายปากพร้อมทั้งขอความร่วมมือกับบริษัทขนเงิน
ให้แจ้งตำรวจทุกครั้งเมื่อมีการขนเงินนะครับ
ด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงเปิดเผยว่า
ความคืบหน้าทางคดีนะครับที่คนร้ายใช้อาวุธปืนบุกเดี่ยวจี้ชิงเงินแปดล้านกว่าบาทเนี่ย
ขณะที่สองพนักงานของบริษัทแซมโก้ไปเก็บเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์
แล้วก็เดินไปเก็บที่รถขนเงินซึ่งจอดอยู่ด้านหน้าบิ๊กซีพัทยาใต้
ก่อนจะยิงปืนข่มขู่แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์เชิดเงินแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญก็คือถุงเงินสีเขียวของบริษัทแซมโก้ครับ
ตำรวจวิทยาการจึงทำการเก็บลายนิ้วมือแฝงนะครับเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการติดตามจับกุมคนร้าย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นั้นกำลังระดมติดตามคนร้าย ซึ่งจุดสุดท้ายที่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้ ก็คือบริเวณปั๊มน้ำมันของหจก.กฤษณะนะครับ ถนนสายห้วยใหญ่ สาม
ซึ่งคาดว่าคนร้ายจะขี่รถมุ่งหน้าออกถนนสายยุทธศาสตร์โคราชสัตหีบ
โดยจำลองรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายทั้งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
รวมถึงทำแบบประชาสัมพันธ์ไปตามสื่อต่างๆและสื่อออนไลน์ครับ
เพื่อหาเบาะแสของคนร้ายอีกทางหนึ่งด้วย
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมตั้งรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาทสำหรับผู้ที่ให้เบาะแสและให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์สู่การนำไปจับกุมคนร้ายได้ในที่สุดครับ